และกระผมนายนิเมศมาร่วมประชุม หากไม่มีหนังสือลาจะถือว่าขาด มีท่าน บ้างนะครับ
ก็ต้องไม่ต้องไปดูเวลาครับเมื่อไม่มาประชุมคุณก็ขาด
เมื่อไม่อยู่ในที่ประชุมคุณก็ขาด หน้าที่ของคุณคือมาประชุม
มีในบทบัญญัติข้อบังคับการประชุมเลยนะครับ

มีแต่เข้าประชุมอยู่ในห้องประชุมหรือไม่อยู่
ถ้าไม่อยู่นี่ขาดอย่างเดียวนะครับ
อันนี้พูดในฐานะประชาชนที่มีความรู้มาบ้างนะครับ
ก็ต้องไม่ต้องไปดูเวลาครับ
เมื่อไม่มาประชุมคุณก็ขาด
เมื่อไม่อยู่ในที่ประชุมคุณก็ขาด
หน้าที่ของคุณคือมาประชุมตามที่ได้รับมอบหมาย
หรือตามหน้าที่ของท่าน
หน้าที่ของสชต้องเข้ามาประชุมแล้วก็พิจารณาร่างข้อบัญญัติ แต่
บังเอิญว่าสิบสี่ท่านเนี่ยคิดผิด ที่ไม่เข้ามาประชุม
คุณต้องเข้ามาก่อนถ้าคุณจะเล่นงานกับฝ่ายบริหารหรือไม่พอใจ
ตอนลงมติค่อยไปขอ นี่ก็คือวิธีการนะครับ

ก็เสนอท่านว่า ท่านเลื่อนไปเลยสามครั้ง
เมื่อไม่มาสามครั้งก็แจ้งผู้ว่าพ้นจากตำแหน่งตามข้อบังคับ
วันนี้เป็นการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนะครับ
ซึ่งเราจะพิจารณาในญัตติในเรื่องของงบประมาณรายจ่าย ปี สองพันห้า
ซึ่งทางสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครของเรามีทั้งหมด สามสิบหก ท่านนะคร
แต่ว่า ได้ลาออกเพื่อไปลงสมัครสสทำให้ปัจจุบันเหลือสมาชิกอยู่เพียง ยี่สิบห้า ท่าน ใน
ในการพิจารณาร่างข้อบรรญัติในวันนี้นั้น ปรากฏว่ามีสมาชิกมาเข้าร่วมประชุมเพียง สิบเอ็ด ท่าน
และขาดการประชุม สิบสี่ ท่าน ซึ่ง เอ่อเป็นที่น่า เสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ว่าอาสาพี่น้องประชาชนเข้ามาเพื่อเป็นตัวแทนนำปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ก็คือจะต้องมีการเชิญประชุมใหม่เพื่อให้ทุกท่านเข้ามาแล้วก็พิจารณาร่างข้อบรรยัติแล้ว
ใช้กระบวนการทาง ตามอำนาจที่เรามีผ่าน
ผ่านทางสภาแล้วก็ หากไม่หากไม่ประสงค์ที่จะ รับข้อบรรญัติก็สามารถที่จะอภิปรายแล้วก็สามารถแปรยติอะไรต่างๆได้แต่แต่
แต่เราก็ต้องกลับเข้ามาสู่ คันลองที่เราควรจะต้องเป็นนะครับ
อีกครั้งครับเราในฐานะของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องต้องกลับขออภัยพี่น้องประชาชนมาณโอกาสนี้
เพื่อนสมาชิกที่มาร่วมเข้าร่วมประชุมในวันนี้บางบางท่านก็ไม่ได้มีโครงการไปลงในพื้นที่ของตัวเองแต่ก็ต้องมาร่วมประชุม
เพราะนั่นคือหน้าที่นั่นคือ จิตอาสานั่นคือการเสนอตัวเข้ามารับใช้พี่น้องประชาชน
แต่บางท่านที่ อาสาแล้วแต่กลับ เอา ความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาเป็นอำนาจต่อรองกับทางฝ่ายบริหาร
ผมเห็นว่าไม่เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องและผมขอประณามการกระทำเหล่านั้นครับขอกราบขอบพระคุณครับ